ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูเหตุการณ์กลุ่มวัยรุ่นเปิดศึกไล่ยิงกันกลางถนนหน่อย
แถวย่านหทัยราชในกรุงเทพนะฮะ คนที่เจ็บเนี่ยอายุสิบสี่ สองคนสาหัสอยู่ ค่ะ

แล้วคนก่อเหตุก็อายุแค่สิบสี่สิบห้านี่แหละ
เดี๋ยวไปดูกล้องวงจรปิดหน่อยนะฮะที่บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
คือมันจะดูชุลมุนวุ่นวายหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ

โอ้โหแล้วขี่กันมาแบบกรูกันมา

ค่อยไล่ไปนะครับตรงนี้นี่เป็นนาทีที่วัยรุ่นสองกลุ่มไล่ทำร้ายกันนะฮะ
ถนนฮาทายราชเขตคลองสามวากรุงเทพนะครับ
กลุ่มคนเจ็บเนี่ยจะใส่ชุดปรายเวทขี่จักรยานยนต์ผ่านไปก่อน
เหมือนจะไปดักรอนะฮะ
แล้วกลุ่มที่เป็นฝ่ายคนยิงใส่ชุดนักเรียนจะขี่จักรยานยนต์ตามหลังมา
ระยะห่างกันพอสมควรนะครับ
แต่ฝั่งเนี้ยที่ที่ไล่ตามเข้ามาเนี่ยมาชนกันเองก่อน
ก็เลยมาล้มอยู่กลางถนนเห็นไหมฮะ
หน้ากล้องวงจรปิดพอดีเลย
แล้วทีนี้ฝั่งที่ว่าขี่จักรยานยนต์ผ่านไปก่อนนะชุดปรายเวทเนี่ย
ก็ขี่จักรยานยนต์ผ่านมาอีกรอบนึงเห็นไหมฮะ
พร้อมกับเอื้อมมือไปเหมือนกับจะใช้อะไรไปฟันพวกที่ล้มอยู่นะฮะ

นี่จังหวะตรงนี้นะฮะเหมือนจะเอาอะไรฟันฟึบนี่
นี่อีกคันนึงตามมา คือไม่รู้ว่าพวกนี้กับ กลุ่มก่อนหน้านี่ น่าจะไล่ไล่กันมาเนี่ยฮะ
แต่กลุ่มคู่อรินี่มันล้มอยู่กลางถนนนี่เหลืออยู่สองคนตรงนี้นะฮะรถสตาร์ทไม่ติด
ค่ะ อ่าแต่พวกไปทางนู้นก่อนแล้วกลับรถไปก่อนแล้ว
ทุกผู้ชมครับจักรยานยนต์ของคนเจ็บเนี่ยเดี๋ยวดูนะฮะ

คันคนเจ็บคันนู้นนะฮะ
มีคนชื่อนัทนี่นั่งตรงกลางโดนยิงเข้าไปเนี่ยกระสุน
โบ๊ทนี่ก็เหมือนกับเอื้อมมือจะไปใช้อะไรฟันเขานั่นแหละนะครับ
แต่ฟันไม่โดนก็จังหวะโดนยิงพอดีนะครับ
รถคันที่ยิงเนี่ยไม่ใช่คันที่ล้มนะฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะครับ
รถคันที่ยิงจะขี่จักรยานยนต์ชิดขวามาซ้อนมาสี่คน
เดี๋ยวดูนะฮะอ่านี่กลุ่มคันคนเจ็บนะ
นี่นี่คันนี้นะฮะ คือคันนี้เนี่ย คือทางฝั่งคู่อริของชุดปรายเวทเนี่ยจะเป็นชุดนักเรียน
แต่คันนี้เนี่ยคันที่มีขาเด็กเนี่ยก็ใส่ชุดปรายเวท
แต่ความจริงแล้วเนี่ยอยู่ในกลุ่มแก๊งเดียวกับพวกชุดนักเรียน
ค่ะ อ๋อ เหมือนกับแฝงตัว เออเหมือนกับแฝงตัวนะฮะ
คนซ้อนท้ายสุดนะฮะชักปืนขึ้นมา
แล้วก็ยิงใส่เขาไปโดนคันนู้นฮะเห็นไหมฮะ
คันสีเหลืองเหลืองฮะที่มีลูกศรที่เขียนว่ากลุ่มผู้บาดเจ็บอะ
ยิงเข้าไปโดนโบ๊ทเสื้อเทาจนรถล้ม ตกลงมาจากรถจักรยานยนต์
แต่คันนี้เขาไม่เกี่ยวข้องนะน้องเขาขี่จักรยานยนต์ผ่านมาพอดี
ค่ะ นักเรียนกางเกงขาสั้นเนี่ยนี่เห็นไหม อ๋อ
แล้วมาอยู่ในดงปืนเลย นี่เราก็อยู่ตรงกลาง
ใช้คำว่าขั้นกลางดีกว่า อ๋อ อะไรมันจะระทึกขนาดนั้น
ทีนี้พอโบ๊ทตกลงจากรถเพราะถูกยิงนะครับเดี๋ยวดูวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง
มันจะรับกับเหตุการณ์ตรงนี้นะฮะนี่โบ๊ทล่วงไปแล้วเห็นไหมฮะ
โดนยิงสอยล่วงไปแล้ว นี่แล้วตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าโบ๊ทเนี่ย อืม
ถูกยิงจนแบบสอยร่วงลงไปจนเจ็บหนักจนทรงตัวไม่อยู่นะฮะ ค่ะ
ตกจักรยานยนต์ไปเลย เนี่ยโอ้ยล่วงเนี่ยกลิ้งไปเลยอะ
ดีนะไม่โดนรถเหยียบซ้ำทับอะไรพวกนี้เข้าไป นั่นกลุ่มคนยิงเห็นไหมฮะ อ๋อ
นี่ ขี่จักรยานยนต์ไล่ตามมา แล้วก็ขี่ผ่านโบ๊ท
ที่นอนอยู่กลางถนนตรงนั้นไปนะฮะ มีกล้องอีกมุมหนึ่ง
หลังจากโบ๊ทร่วงไปแล้วเนี่ย ดูนะฮะ
นั่งซ้อนท้ายสุดโบ๊ทล่วงไปแล้วนะครับ
ไปจอดข้างทาง แล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุที่ว่ามากันสี่คนนะฮะ
นั่นเห็นไหมฮะขี่บนทางเท้านั่น ตามมาแล้วเละ
ตามมาประกบแล้วเล็งปืนมาด้วยนะครับ แล้วดูเวลานี่เห็นไหม
สิบแปดนาฬิกา ไม่เกรงกลัวอะไรเลยอะ หกโมงเย็น
อาทิตย์ยังไม่ทันตกดินเลยนะคะ รถลายก็เต็มไปหมดนะ อืม
เกิดกระสุนลูกหลงไปโดนชาวบ้านเขาทำยังไงอะรับผิดชอบกันไหวเหรอ อืม
คุณผู้ชมครับเท่ากับว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย
ไม่ได้มีแค่โบ๊ทที่ว่าถูกยิงแล้วกล้องวงจรปิดเห็นแบบ
ร่วงตกจักรยานยนต์ไปคนเดียวนะครับมีนัดอีกคนนึงนะ
นัทนี่ก็มีกระสุนโดนยิงเข้าไปเหมือนกันเข้าศีรษะด้วยนะนัทอะ โอ้ย
แล้วถูกแทงซ้ำด้วย โบ๊ทนี่ก็เข้าศีรษะเหมือนกัน โอ้ยตายแล้ว ค่ะ
สาหัสกันอยู่นะครับ ทั้งคู่อายุเพิ่งสิบสี่ คือ สิบสี่ยังยังเป็นเป็นนายแล้วหรือยังพี่อุ๋ย
ยังฮะ สิบห้าเนี่ยเดี๋ยวนาย ยังเป็นเด็กชายกันอยู่เลยนะ
น้องดูไว้นะนี่นะถึงเวลาเนี่ย เราเจ็บสาหัสแทบเป็นแทบตายหรือตายไปเนี่ย
ไม่มีใครมาตายเป็นเพื่อนเราไม่มาสาหัสเป็นเพื่อนเรานะ อืม
ตอนอยู่เป็นกลุ่มเป็นแก๊งเป็นก้อนก็รักกันดีพอถึงเวลาแบบนี้
ก็หายกันไปหมดนะ เอาก็เดี๋ยวลองดูสิเดี๋ยวขอดูภาพตอนตอนที่ก่อนที่
เนี่ยไอ้สองคนนี้สตาร์ทไม่ติด เออแล้วก็เพื่อนไม่ช่งไม่ช่วยเลยเหรอ

นู่นเพื่อนไปแล้ว เห็นไหม แต่พวกนี้เป็นเป็นฝั่งกลุ่มคนยิงนะ ไปหมดเลยอะ
อ่าคือถ้าไอ้ฝั่งนั้นมีปืนก็ป่านี้ก็ถูกสอยร่วงเหมือนกันมั้งเนี่ย
ใช่เพราะเป็นเป้านิ่งเลยแหละ น้องดูไว้นะถึงเวลาเนี่ย
ไม่มีใครมาอยู่กับเรานะ เดียวดายในห้องไอซียูเลยนะคะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะ คันที่แบบไปยิงเขาอะ
มันเห็นแล้วมันต้องอึ้งเข้าไปอีกนะครับ จักรยานยนต์คันที่ไปยิงเขามากันสี่คน
ในสี่คนนี้ถ้าซูมภาพเข้าไปดูดีๆเนี่ย มันจะเห็นขาเล็กๆของเด็กที่อายุไม่กี่เดือนโผล่มาด้วย
อาจจะมองไม่ค่อยชัด แต่มัน มันเป็นขาของเด็กนะฮะ ได้ไหม
ถ้าดูจากตำแหน่งการนั่งของจักรยานยนต์เนี่ยนะฮะ คันที่ยิงเขานะฮะ
ขาเด็กมันอาจจะดูไม่ค่อยชัดนะค่ะคนที่นั่งหน้าสุด
เป็นเด็กผู้ชายอายุสิบห้าปีคนขี่เป็นผู้หญิงอายุสิบแปดปี
ซึ่งเป็นแม่ของเด็กวัยสิบเดือน โอ้ตายแล้ว
คนที่สามที่นั่งอยู่นะฮะที่ซ้อนกันเนี่ยซ้อนสี่เนี่ย
คนที่สามเป็น ผู้ชายอายุสิบห้าปีซึ่งอุ้มเด็กอายุสิบเดือนแล้วมีขาโผล่มาอยู่
อืม คนสุดท้ายก็คือคนยิงมือยิงนะฮะนี่ก็อายุสิบห้าปีเหมือนกัน
คือมีเด็กสิบเดือนซ้อนสี่นี่ก็หนักแล้วนะคะอ๋อนั่นไงคะเห็นแล้ว ที่ เห็นไหม
ที่แขนของผู้ชายคนที่สามเขาเหมือนกับป้องไว้อยู่อะ
อยู่ใต้ข้อศอกเห็นไหม อ๋อโอ้ยตาย เราก็ไม่รู้ว่า
ผู้หญิงสิบแปดที่เป็นแม่เด็กเขายังไงเขารู้จักกันกับกลุ่มพวกนี้
หรือเขาเป็นเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องหรือเขาเรียน ไม่รู้ว่ายังไงเห็นไหม
ทุกผู้ชมครับเรายังได้คลิปวีดีโอจากฝั่งของคนเจ็บนะฮะ
ที่ใช้มือถือถ่ายเอาไว้ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตร
นี่อันนี้ก่อนจะเกิดเหตุนะ ค่ะ ก่อนจะเกิดเหตุยิงกันเมื่อกี้นี้
ทั้งสองกลุ่มเนี่ยไล่ตีกันมาก่อนแล้วรอบหนึ่งอืม
แล้วจะเห็นฝั่งกลุ่มมือยิงขี่จักรยานยนต์ผ่านไปหลายคัน
ก่อนที่ฝั่งกลุ่มคนเจ็บจะขี่รถไล่ตาม อ่า
เหมือนกับตามกันไปตามกันมา อืม
เราก็ได้ไปคุยกับรุ่นพี่ของคนเจ็บทั้งสองคนนะครับ
บอกว่ากลุ่มมือยิงเนี่ยคือกลุ่มคนละโรงเรียนกัน มันมีปัญหากันตั้งแต่เมื่อสามวันก่อน
วันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบมิถุนายนใช่ไหม ค่ะ
สามวันก่อนก็สิบเจ็ดมิถุนายนเหรอ เมื่อสิบเจ็ดมิถุนายนเนี่ย
น้องที่เป็นรุ่นพี่ของฝั่งคนเจ็บบอกว่าคนในกลุ่มของพวกเขาเนี่ย
แล้วก็ฝั่งนั้นด้วยมีการท้าทายผ่านโซเชียลผ่านเฟซบุ๊ก
แล้วท้าต่อยแบบลงนวมกันที่สนามบอล แต่ไปต่อยกันแล้วเรื่องมันไม่จบ ค่ะ
เพราะฝั่งนั้นเนี่ยยังขู่อยู่บอกเดี๋ยวจะมาไล่ยิงอืม
มาอีกวันหนึ่งสิบแปดมิถุนายน เขากับเพื่อนแล้วก็น้องในกลุ่ม
ก็พยายามตามหาตัวแก๊งคู่อริที่ขู่จะไล่ยิงเพราะไม่ยอมจบ
ก็ไปเจอนะ แต่ไม่ใช่คนต้นเหตุ เขาก็เลยไม่ได้ทำอะไร
ไม่มีการปะทะกันเกิดขึ้น คือถูกขู่ว่าจะยิง
ก็ยังไปตามหาตัวเขา อ่า แต่ไม่เจอ เจอคนอื่นอ่า
แต่ก็มันไม่ใช่ต้นเหตุก็เลยไม่ได้มีอะไร
ไม่ได้ฝากอะไรไว้อ่าจนกระทั่งเมื่อวานนี้ฮะ
ช่วงเย็นกลุ่มของพวกเขาเนี่ยนัดเจอกับแก๊งคู่อริอีกรอบนึง
แล้วมีการขี่รถไล่ตามกันไปไล่ตามกันมา ฝั่งของคนเจ็บเนี่ย
บอกว่าคู่กรณีเนี่ยตอนที่ขี่รถไล่ตามกันไปไล่ตามกันมาเนี่ย
ปามีดมาใส่ก่อน แล้วไปโดนขารุ่นน้องเขาเจ็บไปคนหนึ่ง
อ่าไม่ใช่คนที่สาหัสนะค่ะจากนั้นรุ่นน้องของเขา
ก็ไล่ตามไป แล้วก็มีการถูกยิงเหมือนในกล้องวงจรปิด

ใช่ครับแล้วก็ต่อยกันไปแล้วเนี่ยแหละครับพี่ต่อยนวม
แต่ฝั่งนู้นไม่จบก็คือเขามาบอกน้องผมว่าจะกดหมดแม็กซ
แล้วทีนี้ผมก็เลยไปหาน้องแต่ฝั่งฝั่งนั้นกลับไปแล้วครับพี่
ทีนี้ผมเจอคู่คู่อลิหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับเพราะว่าผมไม่เห็นหน้า
ไม่เห็นอะไรแต่เห็นน้องบอกว่าเรียนบางชันเขาผมเติมน้ำมันแล้วเขาเลยปั๊มไปแล้ว
ผมก็เลี้ยวซ้ายไปเพราะผมจะเข้าฮาทายราชสามเก้า ไม่มีครับ มีการนัดกันมาไหม
ตอนนั้นไม่มีนัดกลุ่มกลุ่มคู่อริกลุ่มนี้ครับก็คือขับมาประกบข้าง
แล้วก็ยิงเลยครับ แล้วคนโดนยิงนี่เป็นใครอะไรยัง
คนโดนยิงเป็นรุ่นน้องผมครับแต่ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยครับ
สองคนเลยครับ อันนี้ฝั่งของกลุ่มคนเจ็บนะครับ
ส่วนฝั่งของกลุ่มคนก่อเหตุที่เป็นมือยิงนะครับก็ยังเยาวชนทั้งนั้น
เราได้คุยกับแม่แม่ของเยาวชนกลุ่มฝั่งก่อเหตุ
บอกว่าได้คุยกับลูกชายแล้ว ลูกชายบอกว่าฝั่งนั้นอะ ค่ะ
ฝั่งคนเจ็บเนี่ย ท้าต่อย ท้าต่อยแบบตัวต่อตัว
ก็ไปต่อยกันแต่ไม่จบ ยังมีการแชทท้าทายกันแล้วก็นัดเจอกัน
เมื่อวานนี้วันเกิดเหตุฝั่งของคนเจ็บ รวมตัวกันอยู่เนี่ย
สามสิบกว่าคน พกมีดกันเกือบทุกคน ฝั่งลูกชายของเธอเนี่ย
ลูกชายเธอคือคนที่นั่งซ้อนสี่คันนั้นเลยค่ะอ่าคันมือยิง
แต่ไม่ใช่คนยิงเป็นคนนั่งคนที่สามที่อุ้มเด็กวัยสิบเดือน
อุ้มไว้ที่อกซึ่งเด็กคนนั้นคือลูกของผู้หญิง
คนที่เป็นคนขี่ โดยคนซ้อนคนสุดท้ายคือคนยิงอ่า เอ้า
ที่เราได้คุยด้วยที่คุณไก๊ไปคุยเนี่ยเป็นแม่ของคนที่อยู่คนที่สาม
เสื้อลายสก๊อตเนี่ยนะฮะ เธอบอกว่าที่ถามลูกเนี่ยนะ
ลูกบอกว่ามีการท้าทายกันไปมา ส่วนคนที่เป็นคนยิง
อ้างว่าที่ต้องยิงเพราะแค้น ที่เห็นอีกฝั่งนึงเนี่ย
ใช้มีดฟันเพื่อนของเขาก่อนเห็นไหมมันจะมีจังหวะหนึ่งอะ
ที่ในกล้องวงจรปิดที่เห็นมี รถคันที่ขี่ผ่านมาแล้วก็
เอามีดเอื้อมไปฟังค่ะนี่เห็นไหมนี่นี่
รอบนึงเนี่ย อ่านี่แล้วซ้ายสุดเนี่ยเขาคือฝั่งเดียวกับ
ฝั่งที่อยู่กลางถนน เขาเห็นเพื่อนถูกเอื้อมฟันอย่างนี้ ค่ะ
เขาเลยโมโหเขาบอกเขาเลยชักปืนยิงใส่เข้าไปเลย แต่มันไม่โดนคันที่ฟันหรอกนะ
มันไปโดนคันที่เสื้อเทาที่ชื่อโบ๊ทอะ นี่ฮะ เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ อืม
ตั้งใจจะไปก่อเหตุเนื่องจากเขาก็พาเด็กมาด้วยเห็นไหม
มีเด็กสิบเดือน ส่วนปืนน่ะ แม่บอกว่าเพื่อนน่ะ
เอามาตอนไหนเนี่ยไม่รู้เพื่อนเนี่ยเอามาเองอ่า
ลูกเนี่ยอุ้มเด็กมาไม่ได้ตั้งใจจะไปก่อเหตุอะไรเลย
เขาไม่ตีค่ะฝั่งนู้นเขาไม่ต่อยเขาเอามีดไล่ตีไล่ฟัน
แล้วฝั่งนู้นมากัน สิบยี่สิบคนสามสิบคนอะ
อันนี้คือน้องบอกนะฝั่งนู้นคือมีมีดมีมีดแทบทุกคน
แล้วก็โดนไล่ฟันก่อน ทำไมทำไมแว่นถึงตัดสินใจยิง
พอเพื่อนโดนฟันค่ะ มันจะมีคลิปอยู่คลิปนึงค่ะ
ซึ่งน้องทุกคนพูดเหมือนกันหมดว่าเพื่อนโดนฟัน
แต่จังหวะว่าเพื่อนหลบเห็นแล้วหลบ
ต่างฝ่ายต่างมาต่างตั้งใจมาทะเลาะกันอะ
ทีนี้ทางฝั่งนี้เขายืนยันว่าเขาไม่ได้มีมีดไปด้วยนะฮะ
ซึ่งคนเจ็บเนี่ยจะมีสองคนเนี่ยถูกยิงใช่ไหม
กระสุนเข้าศีรษะ แต่มีคนหนึ่งถูกแทง ใช่ค่ะ ก็คือนัท
ซึ่งทางฝั่งของคนก่อเหตุแม่เขาบอกเขาถามลูกเขาแล้ว
ฝั่งเขาบอกเขาไม่มีมีดเขามีแต่ปืนค่ะ
เขาไม่ได้ลงไปแทงซ้ำก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวให้ต้องให้ตำรวจขยายผลต่อ
ฝั่งผู้ก่อเหตุนะครับวันนี้ผู้ปกครองพามามอบตัวที่สอนอ
นิมิตรใหม่นะฮะพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
ทั้งหมดเนี่ยห้าคนแล้วนะฮะ ความจริงก็พามามอบตัวตั้งแต่เมื่อคืน
เยาวชนชาย ไปขออำนาจศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง
มีนบุรีฝากขัง ในข้อหาร่วมกันพยายามฆ่า
ส่วนหญิงสาววัยสิบแปดปีแม่ของทารกวัยสิบเดือน
ที่เป็นคนขี่รถของคันกลุ่มมือยิงรู้เห็นเรื่องปืนแล้วก็เหตุทะเลาะวิวาสของทั้งสองกลุ่ม
ก็ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าเหมือนกัน อืม
ถูกนำตัวส่งสารจังหวัดมีนบุรีนะฮะเพราะถือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้ว ค่ะ
คนเจ็บสองคนอาการยังสาหัสยังอยู่ห้องไอซียูนะครับ
ยังไม่ตอบสนองต่อการรักษา คือทางคุณหมอบอกว่า
ถ้าถอดเครื่องช่วยหายใจก็เสียชีวิตอะ เพราะว่ากระสุนเข้าศีรษะทั้งคู่เลยอะค่ะ
อ่ามูลเหตุต่างต่างพวกร่วมขบวนการเนี่ย
ตำรวจบอกเดี๋ยวขยายผลไล่ติดตามจับกลุ่มต่อไป